หนึ่งก็ต้องสะท้อนนะฮะชีวิตคนไข้อยู่ในกำมือของใครบ้างอะ
คุณหมอคุณพยาบาลคุณเพศัตริย์คนจ่ายยา

คุณแม่ท่านหนึ่งไปโรงพยาบาลแล้วไปรับยามาปรากฏว่า
ยาหน้าซองเนี่ยเขียนไว้แบบนี้ยาแก้ไอมะขามป้อม
ยาใช้ภายนอกห้ามรับประทาน
แต่คุณยายจิบไปอึกหนึ่งแล้วสิครับ
ก็ขมปีแล้วสิ ยายบอก มันเค็มมันขมเอาออกมาก่อนดีกว่า
มันร้อนปากแทบระเบิดคุณยายบอกแบบนี้
คุณยายก็เลยบ้วนออกมาทันแล้วก็หยิบขวดออกมา
ให้หลานอ่านสิหลานนี่อะไรอะแชมพู
คุณผู้ชมเฮ้ยแชมพูกับยาแก้ไอมะขามป้อมคนละแบบเลยนะ
แล้วคือมันใส่ถุงซิปล็อกหรือว่าตอนที่จ่ายยา
เขาสลับใส่ซองผิดอะไรแบบนี้ไหม
อันนี้เดี๋ยวฟังทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
ได้โพสต์เอกสารกำกับยาไว้แบบเมื่อกี้นะฮะ
หน้าซองยาแก้ไอมะขามป้อม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะฮะ
แต่ด้านในเป็นขวดสองขวด
เขียนว่าขวดยาใช้ภายนอกห้ามรับประทาน
แล้วก็แปะหน้าฉลากว่าเป็นแชมพูคุณ
ทีนี้ฮะคนที่เอามาโพสต์เขียนแบบนี้
เดี๋ยวนี้บุคลากรในโรงพยาบาลเขาทำงานกันแบบนี้หรือ
แต่ในซองยาเป็นแชมพูให้ระวังการใช้ยากันด้วยนะครับ
ไม่ใช่แต่ซองยาบอกว่าเป็นยาแก้ไอที่ใส่มาให้
อาจจะไม่ได้รักษาเราเลยก็ได้
อาจจะทำให้เราตายเลยก็ได้ นะฮะอืม
ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่
ห้องจ่ายยาของโรงพยาบาลที่จ่ายยาให้กับคุณยายนะครับ
นักข่าวของเราไปพบกับคุณยายสครามปั้นโฉม
คุณยายอายุหกสิบหกปีนี่ที่บ้านพักในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
คุณยายหยิบให้ดูเนี่ยไอ้ขวดนี่แหละ
ที่ยายเนี่ยเปิดจิบลงไป จิบไปอึกนึงนะ
ก็หน้าซองมันเขียนว่ายาแก้ไอมะขามป้อม
อย่างที่ยายเคยกินมานานแล้ว

แล้วก็มันก็ร้อนปากนะก็เลยคายเลย

บอกว่ายายเป็นโรคหืดหอบมาตั้งเรื้อรังนะคุณ

ปกติหมอจะให้ยาแก้ไอมะขามป้อมมาทานประจำ

ก็หยิบซองยามาแกะซองยา
แล้วก็หยิบขวดยามาเปิดฝา
เอาดมนิดนึงไม่เป็นไรกระดกลงคอ
ปรากฏว่าต้องบ้วนทิ้งทันทีนะ

มันมีอาการไอกับคว้ายาแก้ไอมากิน เพราะว่าทั้งนอกเนี่ยเขาก็เขียนไว้อย่างนี้ว่ายาแก้ไอเอ๊ะพอมันทั้งเค็มทั้งขมแล้วมันก็ร้อนปาก มันไม่เหมือนเก่า เราก็บ้วนใส่กระแป๋งไว้ แล้วก็รีบบ้วนปาก แล้วมาอ่านดูทั้งในขวดว่ายารักษาภายนอก โอ้ตกใจ
ทีนี้ลูกชายของคุณยายเป็นพระคุณ
และเป็นคนโพสต์นี่แหละฮะก็คือพระคมสรรจาริกุลนะฮะ
ลูกชายคุณยายนะฮะบอกว่าทดสอบยาทั้งสองขวดให้ดู
พบว่าขวดที่เป็นยาแก้ไอมะขามป้อมเนี่ยจะมีสีน้ำตาลเข้ม

อันเดิม ยาที่คุณยายเคยได้ อ๋อ
ติดสลากฉลากไว้มะขามป้อม

อันสีเข้มคือยาแก้ไอมะขามป้อมจริง
ส่วนแชมพูสะผมเป็นสีน้ำตาลอ่อน
ผมหน่อยสิมันสระได้จริงใช่ไหมเออ

ก็เลยฝากไปถึงเจ้าหน้าที่จ่ายยาของโรงพยาบาล
ขอให้ตรวจสอบให้ดีก่อนจ่ายยาให้ผู้ป่วยนะ

และถ้าอันตรายถึงชีวิตจะรับผิดชอบกันยังไง
คุณผู้ชมในโซเชียลนะโอ้โหด่าเละเลยฮะ
ต่อมาทีนี้ผู้มนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ

ไปพบกับคุณยายสครานที่บ้านพัก

แล้วก็จัดสัญญาอะไรใหม่ให้กับคุณยายเลยนะฮะ
คุณยายบอกว่าหมอเขาก็คุยดีนะ
ยายเลยไม่ติดใจเอาความนะแต่ก็บอกไปให้ระวังนะฮะ
ผู้มนวยการโรงพยาบาลบอกว่าคุณยอมรับนะว่า
ยามันมีสีแล้วก็ขวดคล้ายกัน
รวมทั้งมีคนไข้จำนวนมากอาจเกิดการผิดพลาดได้
สั่งให้เจ้าหน้าที่ตอนนี้นะต้องมีมาตรการแล้ว
แยกประเภทสีขวดแล้วก็สีของยาแต่ละประเภท
แปะฉลากยาอย่าแปะซ้ำอย่าแปะทับ
แล้วก็แยกตู้ยาในห้องจ่ายยาให้ชัดเจน

อ่านข่าวนี้แบบรู้สึกเจ็บคอ อยาก เอาไหม
ได้ยามะขามเอ่อยาแก้ไอมะขามป้อมแต่ขอมะขามป้อมจริงๆนะ

เรื่องนี้มันอันตรายถึงชีวิตได้ ใช่มัน

ดังนั้นแล้วยิ่งพอผู้เท่าผู้แก่บางทีได้ยามาแบบเดิม
เวลาถามว่ายาอะไรผู้สูงอายุเขาจะไม่ได้จำชื่อยาอยู่แล้ว
จะบอกว่าไอ้ขวดแบบนี้ฝาเขียวใช่ไหม
นี่คุณยายบอกขณะคุณยายอ่านได้นะ